ปิดท้ายดีกว่าพาไปดูความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ์นะคะ
ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะนี่เป็นการหาอาหารแล้วมาแบ่งกันทานหรือเปล่าค่ะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอของคุณเหมือนใจพาเพลินนะคะ ถูกแชร์สนั่นในโลกออนไลน์ แล้วก็มียอดผู้เข้าชมแล้วกว่า สองแสนสามหมื่นห้าพัน ครั้ง
เป็นคลิปของหงดำนี่แหละค่ะอยู่กันเป็นฝูงแต่ก็มีตัวหนึ่ง

อาหารที่อยู่ในชามเนี่ยแล้วเอามาปล่อยในน้ำให้กับปลาคาฟ
ได้อิ่มหนำสำราญเช่นเดียวกัน ก็เป็นภาพที่น่ารักสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้เห็นคลิปนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
บางส่วนบอกว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าหงตัวนี้รู้จักแบ่งปันอาหารให้กับเพื่อนร่วมโลก
แต่บางส่วนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะว่าเป็นธรรมชาติของหงอยู่แล้วที่เวลาจะกินอาหารเนี่ย
จะกินพร้อมกับน้ำแบบนี้จะลงไปจุ่มน้ำก่อนไม่ได้ตั้งใจจะแบ่งอะไร
มีมีดิฉันเคยเจอไปที่เขาใหญ่เป็นรีสอร์ทมีทั้งหงส์ดำแล้วก็หงส์ขาวเลย
เขาอยู่ด้วยกันเป็นฝูงแล้วหงดำเนี่ยจะดูแบบมีความแบบโดดเด่นเพราะเขาแบบเป็นสายพันธุ์ที่แบบเชิด
แต่เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ใหญ่ด้วยนะ อืม ค่ะ อืมนะคะ
กินปลาคาร์ฟแบ่งกันนะ ไม่รู้แต่ว่าก็ดูน่ารักดีแล้วกัน ใช่ค่ะ
ปิดท้ายเป็นรอยยิ้มสำหรับวันศุกร์แบบนี้นะคะฝนตกพรำๆ